เรื่องนี้ครับผู้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ได้ยิ้มเลยเพราะว่าเช้าวันนี้ตีห้าที่ผ่านมามีผลแล้วนะครับเพราะว่าลดราคาไปลิตรละสามสิบสตางค์แต่ยังมีข่าวดีต่อเนื่องครับทางบางจากเนี่ยเตรียมมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยครับเขาประกาศตรึงราคาน้ำมันสิบวันด้วยกันตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาคมปีนี้ไปจนถึงสองมกราคมปีหน้าครับถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มขึ้นทางบางจากเนี่ย
จะรับภาระนั้นไว้นะครับแต่ถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกลดลงบางจากก็จะปรับราคาลงตามด้วยครับเป็นการร่วมแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางและเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยที่เดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นการฉลองเทศกาลแห่งความสุขกับครอบครัวครับ แม้ว่าราคาน้ำมันจะลดลงแบบนี้แล้วก็บางจากจะตรึงราคาน้ำมันไว้แต่ว่าใช้น้ำมันอย่างรู้คุณค่าด้วยนะครับ ส่วนใครจะไปเที่ยวงานกาชาดที่
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ช่วงนี้ที่กลับมามีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทางนายแพทย์โอภาสพุทธเจริญครับหัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
โพสต์ว่ามีคนถามมาเยอะว่ามีคนติดเชื้อเพิ่ม ไวรัสเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเนี่ยจะฉีดวัคซีนบูสเตอร์เนี่ยต้องรอวัคซีนรุ่นใหม่หรือเปล่า
คุณหมอโอภาสตอบให้เข้าใจอย่างชัดเจนเลยครับว่าไม่ต้องรอวัคซีนรุ่นใหม่ครับเพราะกว่าจะมาถึงเนี่ยอาจต้องรอถึงกลางปีหน้าเลย
ส่วนวัคซีนแบบเก่ายังป้องกันได้ดีอยู่ครับ ดังนั้นขอให้ฉีดเข็มบูสเตอร์ก่อนในช่วงปีใหม่ได้เลย สามารถไปฉีดได้ที่สถาบันโรคผิวหนังทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ ส่วนที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงฉีดได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ